คุณผู้ชมคะที่ฉันขออนุญาตเล่าถึงหมายกำหนดการของพระราชพิธีนะคะ
คือวันนี้เนี่ยเป็นพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และพระราชพิธีเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ
พร้อมด้วยพระพอบพระบรมราชสรีรางคารเข้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้และวันมรืนนี้อีกสองวันนะคะ ครับ
ตุลาคมก็ยังมีพระราชพิธีสำคัญอีกค่ะ
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเมรุมาตร

ในการพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และพระราชพิธีอันเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ

พระบรมราชสรีรางคาร

โดยพระที่นั่งราชเชนทรยานน้อย
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่
เข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะเป็นการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิ

ช่วงแรก สิบนาฬิกาสามสิบนาที
จะเป็นพระราชพิธีอันเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า
โดยพระที่นั่งราชเชนทรยาน

ขึ้นประดิษฐานที่พระวิมานบนพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์
ส่วนช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
เป็นผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศ
ประกอบริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หก

ในการพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรางคาร
ณวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
และวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ